เมื่อวานนี้นะคะมีผู้ต้องขังเป็นผู้หญิงค่ะอายุสามสิบแปดปี
ถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดแล้วก็ถูกนำไปคุมขัง
ที่ห้องขังของสนภาษีเจริญ
หลังจากนั้นค่ะ ไปพบว่าเธอเสียชีวิต
แต่ญาติติดใจสงสัยกรณีที่หลังจากเสียชีวิตแล้ว
ทำไมต้องกันญาติญาติไม่ให้เข้าไปดูศพ
โดยให้เหตุผลว่ารอเจ้าหน้าที่มาดูก่อน
มาชนะสูตรศพเบื้องต้นก่อน เหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นสายเมื่อวานนี้ค่ะกรณีที่ไปพบศพนางสาวสุรีพร
คนโททองอายุสามสิบแปดปีเป็นผู้ต้องหานะคะ
ยาเสพติดเสียชีวิตในห้องขังสนภาษีเจริญค่ะ
ญาติผู้เสียชีวิตเองนะคะพอทราบข่าวค่ะ
เดินทางไปที่สอนอค่ะยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจนะคะ
สงสัยถึงการถึงสาเหตุการตายด้วยแต่ทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
บอกว่าไม่สามารถให้เข้าไปดูได้ต้องรอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
มาตรวจสอบศพเบื้องต้นก่อน นี่แหละเป็นจุดที่ญาติติดใจสงสัยนะคะ
นายประดิษฐ์คนโททองอายุหกสิบห้าปีพ่อผู้ตายให้การว่า
ลูกสาวถูกตำรวจจับข้อหาครอบครองยาไอซ์เพื่อจำหน่ายช่วงบ่ายสี่
กรกฎาคมที่ผ่านมา ถูกจับกุมที่บ้านเช่าภายในซอยเพชรเกษม ห้าสิบสี่
ตัวเองเนี่ยคุณพ่อเนี่ยไปเยี่ยมช่วงเช้าวันอาทิตย์
ไม่เห็นเล่าอะไรให้ฟังเพียงแต่บอกว่าฝากหลานหน่อยนะ
หมายถึงลูกผู้เสียชีวิตเนี่ยดูแลด้วยซึ่งตัวเองและลูก
ของนางสุรีพรต่างก็ไม่เชื่อว่าจะเสียชีวิตง่ายแบบนี้
เพราะยังไปเยี่ยมกันอยู่เลยค่ะเช่นเดียวกับลูกชายคนโตของผู้เสียชีวิตนะคะ
ชื่อว่านายพินโย เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าช่วงกลางคืนเมื่อวานนี้
รู้ว่าแม่ถูกจับก็เลยมาเยี่ยมแต่เจ้าหน้าที่บอก
ให้มาตอนเช้าแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาใหม่ โดยแม่ของเขาเนี่ยป่วย
เขาเป็นห่วงมากค่ะเป็นโรคความดันโลหิตสูง
ซึ่งตัวเองก็บอกกับตำรวจนะ ฝากดูแลด้วยนะคุณตำรวจแม่ผมเนี่ย
เป็นความดันโลหิตสูงแล้ววันนั้นเนี่ยที่เขาไปเยี่ยมและบอกคุณตำรวจเนี่ย
เอายาไปด้วยนะแต่ตำรวจบอกเอายากลับไป
สิ่งที่เอามาให้เอาเสื้อกันหนาวดีกว่าเอาผ้าห่มดีกว่า
ซึ่งตอนเช้าเนี่ยเขาก็เอามาให้แม่แต่ไม่ทันค่ะ
เพราะว่าแม่เสียชีวิตภายในห้องขังนะคะ
ศพผู้เสียชีวิตเอาเบื้องต้นก่อนนะคะ
พบรอยช้ำทางด้านซ้ายของร่างกาย
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้ยังไม่สรุปนะคะ
ต้องมอบให้กู้ภัยนำส่งนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
ผ่าชันสูตรเอาแบบละเอียดอีกครั้งว่า
สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไรค่ะ
ก็ตอบคำถามให้กับญาติเขาหน่อยละกันนะคะ